ราวของหนุ่มไอดอลนะคะในเมืองไทยของเราโอ้โหต้องบอกว่า

ความสามารถล้นเหลือบางคนโกอินเตอร์ด้วยค่ะ

จริงมีมากมายหลายคนเลยคุณผู้ชมนะคะ

หนุ่มเจ้านายจินเจตลูกชายคนโตบ้านวัฒนศิลป์นะคะก็เป็นลูกพ่อเจเจตรินเนี่ยแหละค่ะแล้วก็แม่ปิ่นค่ะ
พอยิ่งโตขึ้นนะคะก็ฉายแววหล่อออร่าคุณผู้ชมแถมพกความสามารถมาล้นเปี่ยมค่ะ
พอจับไมค์ร้องเพลงเพลงก็ดังเปรี้ยงค่ะพอไปเล่นละครก็เข้าตากรรมการมีชื่อเข้าชิงรางวัลกับเขาเหมือนกันนะ
และด้วยความเป็นลูกคนโตนะคะก็ดูเหมือนว่าน้องเจ้านายเนี่ยจะสารต่อค่ายเพลงเจมีดีที่คุณพ่อทำไว้ด้วยค่ะ
เรียกว่าแม้อายุจะน้อยนะคะแต่เส้นทางชีวิตยังพุ่งแรงอีกไกลแน่นอนค่ะ
ที่สำคัญนะคะเจ้านายถือเป็นอีกหนึ่งไอดอลชายของเมืองไทยที่มีพลังแฟนคลับ support สูงไม่แพ้ใครจริงๆ
พวกเราก็จะรอซัพพอร์ตนะคะรอดูน้องเจ้านายเติบโตต่อไปค่ะ
ขอให้หล่อปังขึ้นไปทุกวันเลยนะจ๊ะ
บ้านนี้ก็มีแต่หนุ่มหล่อนะจ๊ะขอพูดถึงอีกคนนึงก็แล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
นี่ส่วนอีกคนหนึ่งหนุ่มนะพีคกองทัพคนนี้บอกเลยเป็นลูกชายสุดหล่อของพ่อปราบยุทธพิชัยนั่นเอง
ปังเลยจ้าบอกเลยว่าพิสูจน์ฝีมือได้ดีทีเดียวเลยนะคะ
และแน่นอนว่าหนุ่มพีคเนี่ยเขาไม่ธรรมดานะพี่แจ๊คเรื่องความสามารถจัดว่าเป็นหนุ่มครบเครื่องเลย
ร้องเพลงก็ร้องได้จะให้เต้นเท้าไฟมาเลยจ้า

งานแสดงอย่างที่บอกไปก็ไม่ธรรมดาคุณผู้ชม
ที่สำคัญหนุ่มพีคเนี่ยเป็นนุ่มรุ่นใหม่ที่มีความตั้งใจสูงมากเลย
เชื่อว่าหลายคนทราบนะคะว่าเขาอยากเป็นไอดอลเกาหลีไง
แล้วก็เคยไปตามฝันอยู่ที่เกาหลีเป็นปีเลย
แล้วก็ทำได้สมศักดิ์ศรีหนุ่มไทยสุดเลยนะคะ
ก็คือสู้สุดใจอะคุณผู้ชมอืม

จะทำให้หนุ่มคนนี้นะได้ไปต่อได้อย่างไม่ยากเลยค่ะ

สำหรับน้องพีคกองทัพนะคุณผู้ชมค่ะ
ขอปิดท้ายความหล่อกันที่หนุ่มคนนี้ละกัน
น้องบิลกิ้นพุทธิพงศ์

น้องก็ฝากผลงานไว้ให้เอฟซีกรี๊ดกันมากมายคุณผู้ชม
งานแสดงที่โชว์ฝีมือดีได้ไม่แพ้ใครนะคะ

เรื่องการร้องเพลงไม่ธรรมดานะ
ทำให้น้องเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาสุดเลยนะคะ
แล้วก็เพลงฮิตติดชาร์จมากมายเลย
ล่าสุดก็เพิ่งจะปล่อยซิงเกิ้ลใหม่มาด้วย

จนตอนนี้ยอดวิวพุ่งปรี๊ดไปเลยล่ะค่ะ
ก็คิดว่าไม่ใช่การรับความรู้สึกเธอ
พร้อม support ซับไปด้วย ฉันจะเป็น เอฟ ซี คุณตลอดไปพร้อม support คุณทุกกิจกรรมนะคะ
คุณบิลกิ้นนะคะรอดูการเติบโตเส้นทางวงการบันเทิง
ของน้องบิลกินไปเรื่อยๆนะคะ รักนะจ๊ะบิวกิ้น โอ้ยหนุ่มแบบนี้แล้วชื่นใจนะดนตรีก็แบบ
ยกตามได้ ดิฉันดูวนเป็นสิบสิบรอบแบบนี้ รักเขา น่ารักเนาะ